เหตุการณ์งงที่สมุทรปราการ
ให้ตายเถอะโรบินใครโดนแบบนี้ไม่งงก็บ้าแล้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพนักงานร้านขายมือถืออยู่ในห้างที่บางพลีสมุทรปราการ
ยืนทำหน้าที่อยู่ดีผู้ชายมาจากไหนไม่รู้เดินปรีเข้ามาเลย
ตบด้านซ้ายสองครั้งและตบด้านขวาอีกสองครั้ง
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อันนี้เป็นภาพที่ผู้ชายคนนี้
เห็นไหมใส่เสื้อกันเปื้อนใส่ผ้ากัน

สงสัยขายของอยู่ในนี้เปล่า
นั่นแหละมาแล้วนี่หนึ่งครั้งก่อนนะคะครั้งก่อน
แก้มซ้ายหนึ่งครั้งแก้มซ้ายอีกสองครั้ง
นับให้จบค่ะว่ากี่ครั้งที่โดนไป

แล้วเห็นไหมคะมีคนพยายามเข้าไปห้ามนี่
เกือบจะโดนอีกแล้วเกือบจะโดนอีกรอบหนึ่ง

คือผู้หญิงเสื้อเขียวเนี่ยเป็นพนักงาน

ก็พยายามจะถามมาตบทำไมอะ

ปรากฏว่ารู้จักกันแต่ไม่สนิทกัน
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนของพนักงาน
ที่เป็นผู้หญิงในร้านขายมือถือเหมือนกัน

กล้องวงจรปิดอาจจับภาพได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้เราให้นามสมมุติผู้หญิงที่โดนตบ

ที่ผ่านมาแล้วก็ไปแจ้งความไว้แล้วด้วย
ท้องที่ของโรงพักบางพลี

ครึ่งเดือนแล้วฮะ ฮะ กล้องวงจรปิดก็ชัดมาก
เธอก็เลยตัดสินใจไปร้องทุกข์
สายตรงไปที่ผู้กำกับสพบังพลีเลยแล้วกัน
ท่านนี้ค่ะมาที่ห้างเองเลยนะคะมารับฟังเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นนี่
ผู้กำกับท่านนี้ชื่อว่าพันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสนะคะเป็นผู้กำกับสภบางพลีไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเอเจ้าตัวเล่าบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยรู้จัก
กันนะคะชื่อว่านักคารินเกรดทองอายุสามสิบปี นักครินเป็นแฟนหนุ่ม
ของเพื่อนที่ทำงานอยู่ในร้านเดียวกัน
ส่วนสาเหตุลองฟังว่าฟังขึ้นหรือเปล่า
เอาจริงไม่ว่าสาเหตุอะไรไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
ฟังไม่ขึ้นใช่ไหมคะสาเหตุเนี่ยคือ
คุณเอเนี่ยไปโพสต์ในเฟซบุ๊กประโยคที่ว่า
จะไปบริจักษ์ชุดชั้นในให้กับผู้ป่วยมะเร็ง
แล้วเกี่ยวอะไรกันอะ จะ เออเออทำไมอะ
ไปบริจาคชุดชั้นในให้กับผู้ป่วยมะเร็ง
บอกว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุให้ผู้ชายคนนี้โกรธ

คุณเอบอกว่าเธอก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกัน

ซึ่งเป็นแฟนของผู้ชายที่มาตบเธอเนี่ยเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งและผู้ชายที่ชื่อว่านครินอาจจะเข้าใจผิดว่า
เหมือนไปโพสต์แล้วลักษณะไปเยาะเย้ย
แฟนสาวของนักครินที่ป่วยเป็นมะเร็ง

เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาตบโพสต์ข่มขู่ก่อนนะคะ
คมขู่ก่อนแล้วสุดท้ายบุกมาถึงร้านมาตบจริงอะค่ะ
เป็นการเข้าใจผิดทางโพสต์

อ่าทีนี้ภูมิกับพันธ์ตำรวจเอกวิโรธเนี่ยท่านบอกว่าก็
ไม่เป็นไรให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วค่ะ

ภาพได้แบบนี้ออกหมายเรียกไปแล้วออกหมายเรียก

เนี่ยตอนนี้ยังไม่มาพบกับตำรวจนะคะแน่นอนก็ต้องมี
การมาพบตำรวจสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ